คุณผู้ชมครับโควิดสิบเก้ามันทำให้ทุกคนได้รับผลกระทบ
กระทบมากกระทบน้อยแต่อย่างคณะลิเกนะครับ
ที่จังหวัดพิจิตรยี่สิบหกคณะรวมแล้วเกือบสองร้อยชีวิต
ได้รับผลกระทบครับงานแสดงไม่มีคุณวรพร สำคัญเลยค่ะ
จะรวมตัวกันแสดงสดไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กเหรอ หาพวงมาลัยออนไลน์เหรอ
ได้ครับแต่มันได้แต่ครั้งแรกหลังจากนั้นก็ไม่มีไม่มีคนดู
วิงวอนเลยนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเขาหน่อย
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาใกล้จะหมดลมหายใจแล้วครับ
ตะพานหินที่พิจิตรฮะ ที่นายแสงวิรัตยื่นแก้ว

รวมตัวศิลปินลิเกยี่สิบหกคณะสองร้อยกว่าชีวิตครับ
ตั้งวงดนตรีปีภาษเครื่องเสียงเวทีลอยเครื่องปั่นไฟก็มา

นี่แหละฮะเพราะว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
โควิด สิบเก้า มาแสดงสดผ่านการไลฟ์ถ่ายทอดสดผ่าน เฟซบุ๊ก
เพราะงานที่รับไว้นะฮะเขายกเลิกหมด
มันแสดงไม่ได้มันเป็นการรวมกลุ่มด้วยนะคะลำบากจริง
ท่านนายกสมาคมลิเกวิงวอนไปถึงหน่วยงานราชการ
ที่เกี่ยวข้องบอกว่ามาช่วยเหลือศิลปินลิเกด่วนเลยนะ

ไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลเลย
รายได้จากมาลัยออนไลน์นั่นหรือ
จะเข้าสมาคมลิเกอำเภอตะปานหินทั้งหมดเพราะอะไรครับ
คือเขาจะเอาไปจัดงานไหว้ครูพ่อปู่ฤษี
ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เพราะว่าศิลปินลิเก
เขาทำกันเป็นประเพณีต่อเนื่องกันมาหลายสิบปีแล้วนะฮะ

เดือดร้อนลิเกม
ศิลปินลิเกก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่หายใจรวยรินอยู่ในตอนนี้นะคะ
เพราะว่างานแสดงจัดแสดงไม่ได้เลย
ตอนนี้เหรอพี่ลิเกนักมวยเนี่ยเขาโอดโอยมามากเลยนะครับ